เหตุการณ์ที่ประจวบคีริขันที่ว่า
มีผู้หญิงคนนึงถูกฆ่าอย่างโหดเยี่ยม
เพราะว่าเธอเหมือนถูกของแข็งกระแทกเข้าที่หัวจนกระโหลกแตกเลยค่ะ

แล้วถูกหมกศพทิ้งเอาไว้ที่ใต้ถุนบ้านของตัวเอง
เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่เก้ากุมภาพันธ์นะคะ
เบื้องต้นครอบครัวเธอสงสัยชายคนสนิทที่เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนแห่งหนึ่ง
ในขณะที่ทีมข่าวเราก็ไปคุยกับผู้อำนวยการโรงเรียนคนนั้น
เขาบอกว่าเขาไม่เกี่ยวข้องแน่นอน
ถ้าจะสงสัยสงสัยญาติพี่น้องของผู้ตายเถอะ
ว่าฆ่ากันเอามรดกหรือเปล่า
เพราะว่าผู้ตายเองก็ค่อนข้างที่จะมีฐานะดีค่ะ
ผู้ตายคือนางสาวบุญเรือนหรือว่านางสาวตู่วัยสี่สิบเก้าปี
เป็นชาวอำเภอทัพสแก่จังหวัดประจวบคีริขันธ์
วันนี้เนี่ยหลังจากที่เมื่อวานเราได้พูดคุยกับผู้อำนวยการโรงเรียน
ที่เป็นชายคนสนิทของผู้ตายที่ถูกตำรวจเชิญตัวไปให้ปากคำแล้วอะ
เขายังคงยืนยันนะคะว่าเขาไม่ได้เป็นคนก่อเหตุแน่นอน
วันสุดท้ายที่เขาไปหาผู้ตายคือคืนวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์
และที่สำคัญ ญาติพี่น้องของคนตายมากกว่าที่น่าสงสัย
เพราะอาจจะมีการฆ่าแย่งชิงมรดก
คุณบอมเลยไปบ้านผู้ตายอีกครั้งหนึ่งไปเจอญาติพี่น้องคนตาย ครับ
เจอคุณสุธาสินีนะคะพี่สาวคนที่หกของผู้ตาย
บอกว่าดูข่าวจากไทยรัฐทีวีนี่แหละพี่เห็นแล้ว
ที่บอกว่ายังไงนะคนสนิทเขาให้การบอกพี่น้องจะฆ่ากันเอาสมบัติใช่ไหม
เอาจริงนะพี่เสียความรู้สึกมากเลยนะ
พี่น้องเราทุกคนเนี่ยถูกสั่งสอนมาให้รักกัน
และที่สำคัญพี่น้องแต่ละคนเขาก็มีอาชีพ
มีทรัพย์สินส่วนตัวกันอยู่แล้วจะต้องมาแย่งชิงอะไรกัน
ที่ผ่านมามีแต่น้องสาวมาเล่าให้พี่ฟังนี่แหละ
ว่าชายคนสนิทมีปัญหาการเงินชอบมาขอเงินหนี้สินก็เยอะ
พี่นะเตือนแล้วเตือนอีกให้เลิกให้เลิก
แม่ก็ไม่ได้เลิกสักทีไม่เลิกกันสักที
พี่มั่นใจมากไม่ต้องมาสงสัยญาติพี่น้องหรอกนู่น
ตีกลับไปที่ชายคนสนิทนั่นแหละเพราะว่าน้องพี่สั่งเสียไว้
เธอพูดแบบนี้นะคะไม่แน่ใจเหมือนกันว่าสั่งเสียอะไรไว้
อีกประเด็นที่เธอเพิ่งทราบจากตัวแทนประกันที่ทักมาบอกหลังรู้เรื่องว่าน้องสาวเนี่ย
ได้รับเงินประกันคืนมา หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาท เจ็ดกุมภาพันธ์ เอ๊ะ ครับ
และอันนี้เนี่ยมันเกี่ยวข้องกันไหมมันมีส่วนหรือเปล่า

ผู้ชายจะเหมือนลักษณะมีหนี้สินเยอะชอบสร้างหนี้สร้างสิน แล้วก็เอาตังค์ตู่บ่อยอะไรอย่าง
เงี้ยเนอะแล้วถ้าว่าตูดเป็นไรไปอะ
แบบว่าถ้าตู่เป็นอะไรไปก็มันนั่นแหละ
พี่สาวก็เลยโทรมาบอกว่านี่รู้ไหมว่าน้องมีเงินเข้า
ไอ้เนี่ยหนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน
ครบเมื่อวันที่เจ็ดครบมาโอนเข้ามาวันที่เจ็ด

เพราะน้องสาวบอกร้อนเงินมากตลอดเวลา
เอาตีกลับไปทางฝั่งชายคนสนิทอีกแล้ว

เมื่อวานไปหาชายคนสนิทวันนี้มาหาญาติพี่น้องคนตาย
เอ้ากลับไปบ้านชายคนสนิทอีกรอบนึงนะคะ

อ๋อเจอตัวขออภัยเจอตัว

ก็เลยได้คุยกับคุณบุญเกื้อแทนแม่ของชายคนสนิทนะคะ
แม่มาเล่าบอกโอ้ยลูกชายแม่เมื่อวานเข้ามาหาแม่แล้วลูกเอ้ย ครับ

แม่ก็มั่นใจว่าลูกแม่ไม่ได้ทำ
ส่วนเรื่องครอบครัวเนี่ยเอาตรงเลยนะจากใจเลยนะ
คือแม่ก็ไม่ได้ใส่ใจหรอกว่าลูกแม่คบหากับใครอะ
รู้แค่ความสัมพันธ์กับอดีตลูกสะพ้าย
รู้มาว่าจะหย่ากันแต่ยังไม่ได้หย่า

ซึ่งก็เหมือนจะเป็นผู้ตายอะนะ
ยอมรับว่าลูกแม่ก็มีหนี้สินจริงนั่นแหละ
แม่เองก็ขายที่ดินได้เงินมา๓๕๐๐

สังคมจะมองยังไงแม่ก็

แต่เอาเป็นว่าแม่ก็ให้กำลังใจลูกชาย

เดี๋ยวสุดท้ายมันก็ผ่านพ้นไปได้
ไม่เชื่อไม่เชื่อแต่ว่าก็ไม่รู้สิ

เพราะว่าไม่ได้อยู่กับเขาไม่ได้นั่นกับเขา

เพราะว่านิสัยมันไม่เคยมีแบบนั้น
แล้วความสัมพันธ์กับคนคนล่าสุดที่เสียเนี่ยค่ะ

อยากฝากอะไรถึงลูกชายไหมแม่
ถ้าไม่จริงมันไม่จริงก็คงต้องพ้นไปแล้ว

ชาวบ้านก็สงสัยชายคนสนิทที่เป็นผอโรงเรียนเหมือนกัน
คือเขาบอกว่าคนนี้ดูน่าสงสัยที่สุด

แต่วันเกิดเหตุหมาไม่เห่าสักแอะเดียวเลยอะ
แล้วก็มีเพียงแค่ชายคนสนิทคนนี้
ที่เข้าบ้านแล้วหมาจะไม่เห่า
แถมพี่น้องของคนตายเนี่ยเขาบอกว่า

คนที่รวยก็ไม่ได้มีแค่คนตายหรอก

ฐานะเขาเนี่ยยี่สิบล้านกว่าทั้งนั้น
แล้วครอบครัวนี้เขารักกันดีมากจริง
ก็เลยไม่คิดว่ามันจะเป็นการฆ่ากันเพื่อแย่งมรดกอะ

ไม่เคยมีขโมยที่จะมาฆ่าปล้นทรัพย์กันด้วย
พอนั่นเจโรมนี่โอ้ยเขาระดับยี่สิบล้านกว่าทั้งนั้น เขาไม่มาเขาไม่เขาไม่มาแย่งกับพี่น้องก็หรอก ครับโอ้ยเขารักกันดี เขารักกันดีไหม ครับ บ้านนี้ถ้าสำหรับตัวพี่
ก็คนที่ใกล้ตัวเขาที่สุดนั่นแหละผมว่า คนเดียวเลย ก็ น่าจะเป็นประมาณนั้นแหละ

ไม่ได้ตัดประเด็นไหนทิ้งไปเลยนะคะ
กรณีที่ทางญาติเชื่อว่าเป็นชายคนสนิทเนี่ย
ตำรวจมีการเรียกมาสอบปากคำโดยละเอียดแล้ว

และมันยังไม่มีหลักฐานอะไรเชื่อมโยงไปถึงเขา
ส่วนประเด็นขัดแย้งทางครอบครัวเนี่ยตำรวจก็มองว่าน่าจะเป็นไปได้ยาก
เพราะพี่น้องแต่ละคนก็มีทรัพย์สินกันอยู่มากแล้วตามที่ชาวบ้านบอกเหมือนกัน
เอาเป็นว่าณตอนนี้สิ่งที่จะบอกได้ก็คงจะต้องเป็นคุณบุญเรือนหรือคุณตู่นี่แหละ
คือผลชนสูตรร่างนะคะเชื่อว่ามันน่าจะมีร่องรอยอะไรหลงเหลืออยู่
ให้ตำรวจสามารถตามจับตัวคนก่อเหตุมาดำเนินคดีให้ได้รอผลชนสูตรค่ะ